คุณผู้ชมคุณผู้ชมฮะจำเหตุจากคลิปนี้ได้ไหมครับ
ว่าเป็นคลิปที่มีผู้ชายคนหนึ่งมาจอดรถหน้าบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เอาเสาเข็มอะไรไปทุ่มใส่รถที่จอดหน้าบ้านหลังนั้น
จนเป็นเหตุการณ์ที่คนต้องไปถามว่า
ผู้ชายคนนี้เข้ามาทำรถแล้วก็ทำบ้านตรงนี้ทำไม
เมื่อวานเรานำเสนอคลิปนี้ไปนะฮะ
มีไหมขอดูนิดนึงถ้าไม่มีไม่เป็นไร
เรามีคลิปใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะฮะ
เพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นอันนี้เอาคลิปเก่าก่อน
คือมันต้องเล่าแบบนี้ต้องเล่าคลิปเก่าด้วยก่อนประกอบกัน
คลิปเก่าเนี่ยมีผู้ชายคนนี้ลงมาจากรถแล้วก็อันนี้
ยกกลวยอะไรต่างนานแล้วก็เอาเหมือนเสาเข็มที่อยู่หน้าบ้านหลังนี้
ทุ่มใส่รถที่จอดหน้าบ้านหลังนี้
และกลายเป็นประเด็นที่นักข่าวก็ไปตามถามว่า
ผู้ชายหรือชาวบ้านแถวนี้เขามาทำกับบ้านหลังนี้ทำไม
เขาไม่ถูกกันกับบ้านหลังนี้เหรอหรือว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ไปทำอะไรให้
ที่สุดเมื่อวานเราไปเจอเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วนะฮะ
เจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยก็บอกว่าไอ้เรื่องราวมันน่าจะเกิดจากการที่เนี่ย
บ้านนี้ไม่ยอมให้ทำถนนทั้งที่ถนนเนี่ยมันตัดผ่านเกือบจะครบทั้งเส้นแล้ว
เหลือแค่หน้าบ้านตรงนี้แหละแล้วชาวบ้านเขาเอือมละอาเจ้าของบ้านหลังนี้
เขาก็เลยมามาปลาของมาอะไรใส่บ้างล่าสุดมันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
เป็นคลิปที่ได้ยินเสียงปืนด้วยเกิดอะไรขึ้นเรามาดูคลิปสอง
คือคลิปนี้กันก่อนนะฮะ นี่ยิงปืนขู่ครับ จริงๆ นี่มีหลักฐานครับ
นี่ครับ ผมถ่ายไว้ครับยิงยิงปืนขู่นี่ ถนนส่วนรวมหมาตัดหน้ารถพี่คนนี้ไม่ออกมารับผิดชอบ ผมบอกให้ จริง ๆ ครับ ผมฝากไว้แค่นั้นแหละจริงๆ
หลายรอบแล้วครับจริงผมมีสองคลิปด้วยเนี่ยไม่ใช่แค่คลิปเดียว
จริง มายิงปืนบ้างบ้างบ้างบ้างมันไม่ใช่เหตุผลคุณมาคุยกับผมดีกว่า
จริงครับจริง ผู้ใหญ่อะไรวะ ฮะ โหพี่ปัญหามันทั้งซอย
คนนี้ผมไม่ไหวนะจริงผมรอเจอคนจริงสักครั้งอยู่เหมือนกันอะ
จริงหมาเลี้ยงแบบนี้มันต้องเก็บไว้ในบ้านถ้าจะเลี้ยงต้องมีความรับผิดชอบ
จริงๆอะ โอ้ผมไม่ได้ว่าหรอกหมาเหมือ
แต่จริงมันตัดหน้ารถผมเขาออกมาดูถ้าเขาออกมาดูเฮ้ยน้องเป็นอะไรบ้าง
อ่าแต่เขาด่าเราจริงไหมอะพี่ ผมเคยโดนพี่ผมเคยโดน ไม่ใช่ผมไม่ เคยเขาด่าผมบอกผมไม่งงไง
โอ้ยคุณสืบสกุลจริงเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวเราไปเจอกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าบ้านเนี้ยเคยยิงปืนมาแต่เราก็ไม่ได้เห็นคลิปไงเนี่ย
มาเห็นคลิปแบบนี้ คือคลิปนี้นะฮะก็มีวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านหลังนี้แหละ
แล้วเขาบอกว่าหมาของบ้านหลังนี้มันออกมาแล้วมันตัดหน้ารถเขา
และอย่างพอเขาตะโกนด่าหมาไปปรากฏว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ยิงปืนขู่ออกมา
ได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้งปั้งนะฮะทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบเลยฮะ
ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ในซอยบงกฎ หกสิบห้า หมู่ สาม ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ทีมข่าวเมื่อวานเราก็ไปคุยกับเธอแล้ว วันนี้เราก็ต้องไปคุยกับเธออีกรอบหนึ่งนะครับ
เจ้าของบ้านก็คือนางสาวพกามาศอายุห้าสิบห้าปี เธอก็ยืนยันถึงคลิปนี้
บอกว่าเธอไม่เคยยิงปืนใส่ใคร เธอบอกแบบนี้เธอเนี่ยตัวคนเดียวแท้
ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแต่คนกันแกล้งลุกรานเธอนะครับเธอเนี่ยกลายเป็นคนที่ถูกรังแก่
เธอบอกแบบนี้ เราก็เลยเอาคลิปเนี่ยคลิปล่าสุดเนี่ยให้เธอดู อืม
บอกว่าเนี่ยบ้านเธอใช่ไหมเธอบอกใช่ ถามว่าเธอยิงปืนใส่วัยรุ่นสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วหมาตัดหน้าไหม
เธอบอกเธอไม่ได้ยิงปืนใส่ใคร นะฮะและอีกอย่างหนึ่งไอ้เสียงดังปั้งๆเนี่ย
หรือมันเป็นเสียงประทัดหรือเปล่าเพราะคนเนี่ยชอบเอามาโยนใส่หมาของเธอด้วยซ้ำ
มาแกล้งหมาของเธอด้วยซ้ำและเธอก็ยืนยันอีกเรื่องว่าเธอเนี่ย
ไม่เคยปล่อยหมาออกไปไล่กัดใครหรือไปตัดหน้ารถใครนะฮะ
ผู้ใหญ่อะไรวะ ฮะ โหพี่ปัญหามันทั้งซอย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ
กันแกล้งพี่คือนี่ก็คือลูกของของที่มีคดีตรงเนี้ยค่ะ
ชื่อนายนันณปัจจุบันนี้ก็ติดคดีอยู่สองคนนี้ก็ติดคดีตำรวจกำลังจับอยู่นะคะ
อ่าคือมาอารวาสหน้าบ้านมาถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นพี่อยู่ตัวคนเดียว
พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะมาลุกลานเราไง
พี่ทำงานทุกวันพี่ไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำพี่หญิงคิดว่ามันเป็นเสื่องอะไร

พี่หญิงคิดว่ามันเป็นเสียงอะไรพี่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะ
ตัวเขาเองเขาก็จุดประทัดโยนนี่นี่อยู่แล้วอะ พวกเนี้ยคือโยนประทัด ให้หมาไล่ออกไปเอาไปแกล้งหมาไงไล่ไล่แบบโยนประทัดให้หมาไงใส่หมาอย่างเงี้ย
เธอบอกเธอเป็นคนโดนกันแกล้งต่างหากนะครับ
ส่วนเรื่องถนนหน้าบ้านของเธอนะฮะที่จริงถนนมันต้องตัดให้เสร็จ
ต้องทำให้เสร็จทั้งเส้นเนี่ยนะปรากฏว่าขลุขระอยู่เฉพาะหน้าบ้านของเธอเนี่ยนะครับ
ก็เธอก็ชี้แจงมานะฮะเธอบอกว่าถนนเส้นนี้
ทางการเนี่ยไม่ยอมทำถนนหน้าบ้านของเธอเอง อืม
เธอไม่เคยไปขัดขวางใคร แล้วก็ทางการเนี่ยทำมาแล้วก็ทำแหว่งไว้อยู่จุดเดียวนี่แหละ
เธอก็เคยไปร้องเรียนสำนักนายกแล้วส่วนรถที่จอดอยู่หน้าบ้านที่ชาวบ้าน
บอกว่าเธอเอารถมาจอดขวางเลนหนึ่งแล้วก็ไม่ยอมให้ทางการเขามาทำถนน
ก็เลยเอารถมาจอดขวางแบบนี้เธอบอกจริงรถคันนี้เธอก็ขับเข้าขับออกไปทำงาน
ไปซื้อของที่ตลาดเราก็ถามว่าแล้วฝุ่นมัน เกาะ เยอะขนาด นี้ขับได้เหรอฝุ่น หนาขนาดนี้เลยนะ
เธอบอกเธอก็ขับนี่รถใช้งานไม่ได้รถจอดทิ้งไว้ขวางถนน
มองเห็นทางใช่ไหม เออเธอบอกแบบนี้อ้าวก็เป็นการชี้แจงของเธอนะ
ในมุมของเธอนะฮะแต่ว่าทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามชาวบ้านระแวกนี้
ที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกว่าเอือมระอากับเจ้าของบ้านหลังนี้เหลือเกินนะครับ
และชาวบ้านก็เปิดเผยมาบอกว่าที่ถนนมันแหว่งมันทำไม่เสร็จอยู่จุดเดียว
หน้าบ้านของผู้หญิงคนนี้ก็เกิดจากเจ้าของบ้านแหละ
เอาจอบเอาเสียมมาขุดถนน จนทางการเขาทำต่อไม่ได้
แล้วเจ้าของบ้านก็ยังเอารถเก่าคันนี้มาจอดไม่เห็นนำไปใช้ไหนเลย
คือเขาบอกว่าเห็นจอดมาแบบนี้สี่ปีแล้วก็เลยทำให้ถนนตรงนี้
จากที่มันจะสวนเลนกันได้ก็สวนไม่ได้เหลืออยู่เลนเดียว
นี่อันนี้คือรถใช้งานนะคะ มันก็จะขวางทางรถคันอื่นด้วย
แล้วก็ขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่เขาทำถนนได้สำเร็จ
นะฮะและตัวเจ้าของบ้านก็ยังนำกลวยนำเสาปูนไอ้เสาเข็มเนี่ย
มาตั้งมาขวางมาวางไว้ทั้งหมดนี้กลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเอื่อมระอานะครับ
จุดเดียวเลย คือหน้าบ้านเขาเนี่ยครับ มีเอาหินเอาอะไรมาลง
แกก็ไม่ให้ลงนะครับแกตะโกนด่า บอกว่าไม่ไม่มีสิทธิ์ทำ
ทำไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมีการยิงด้วยนะยิงออกมาจากในบ้าน
ยิงอะไรฮะ ยิงน่าจะเป็นอาวุธปืนเพราะยิง มีเสียงปั้งปั้งปั้งเนี่ย
เหตุนี้นะฮะมันก็ถือว่าเป็นเหตุความขัดแย้งกันนะฮะ
ใครจะเอือมใครก็แล้วแต่แต่ว่าคนที่ทำผิดก็ต้องโดนแจ้งความเหมือนกัน
เพราะว่าจากคลิปแรกนะที่มีผู้ชายคนหนึ่งลงจากรถแล้วเอาเสาเข็มเนี่ย
ไปทุ่มใส่รถของผู้หญิงคนนี้จนได้รับความเสียหายเนี่ย
ตัวของผู้หญิงคนนี้นะฮะก็ไปแจ้งความไว้ที่สพคลองหลวงแล้ว
ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ที่มายกกลวยออกเอาเสาเข็มเนี่ย
ทุ่มใส่รถของเธอจนได้รับความเสียหายเธอจะแจ้งความเอาผิดเหมือนกัน

แต่ถ้ากรณีที่ชาวบ้านเอือมระอาว่าบ้านหลังนี้ขวางการก่อสร้างถนนให้มันแล้วเสร็จเนี่ย
จะร้องเรียนไปที่หน่วยงานไหนก็ต้องว่ากันไป
ก็ต้องให้หน่วยงานเป็นตัวกลางในการเชื่อมประสานด้วยนะ
ฉันว่าคือถนนตรงนี้คุณมันไม่ใช่ถนนส่วนบุคคล
เป็นถนนของเทศบาลดังนั้นคือตัวแทนจากเทศบาล
อาจจะต้องมาเป็นตัวแทนในการเจรจาในการไกล่เกลี่ยไหม
ส่วนเรื่องของการมีเสียงปืนมีการยิงปืนขู่กันจริงหรือเปล่า
ถ้ามีคนไปแจ้งความก็ให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
งั้นเรื่องนี้มันจะบานปลายจากกรณีการทะเลาะเบาะแว้ง
ระหว่างชาวบ้านกับเจ้าของบ้านหลังนี้เอือมระอาซึ่งกันและกัน

ใช่จริงคนในชุมชนเดียวกันก็น่าจะถ้อยทีถ้อยอาศัย
แล้วก็รักกันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เดี๋ยวรอ ดูความคืบ หน้าเรื่องนี้ เพิ่มเติมด้วยละกันนะคะ ยิงยิงปืนขู่ด้วย